ติดตามความพร้อมของโปรกอล์ฟหญิงไทยกันหน่อยครับ
เป็นรายการระดับโลกนะครับซึ่งจะแข่งขันกันเหมือนเช่นเคยครับ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ที่สนามสยามคันที่กลับพัทยาโอคอสนะครับจังหวัดชลบุรี
ซึ่งทั้งสองคนก็หวังทำผลงานให้ดีที่สุดในรายการนี้
แล้วก็ยังมีพักซองฮยอนนะครับแล้วก็ริวโซยอนมือสองแล้วก็มือสามของโลกจากเกาหลีใต้ด้วย
ปีนี้สาวไทยครับเข้าร่วมทั้งหมดแปดคนจากทั้งหมดเจ็ดสิบคน
ซึ่งนอกจากโปรโมโปรเมแล้วครับยังมีโปรแหวนพรนงเพชรล้ำนะครับ
โปรจูเนียธิดาภาสุวรรณปุระโปรกิฟต์นะครับเบญญาภานิพัฒโสพล
โปรสายป่านปัณรัฐธนพลบุญรัฐครับแล้วก็มีโปเมียวนะครับ
ปาจรีอนันนรึการรวมถึงอาทยาธิติกุลนะครับ
นักกอล์ฟหญิงที่อายุครบสิบหกปีพอดีครับเมื่อวานนี้
แล้วก็ครั้งนี้ครับเจสสิก้าคอด้าแชมป์เก่าเนี่ย
ไม่ได้เดินทางมาแข่งขันเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บ
ซึ่งการแข่งขันวันแรกนะครับทีออฟไปแล้วเมื่อเวลาแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเข้มข้นมากนะครับ
ติดตามกันได้นะครับผลการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐครับ